มีเรื่องอยากมาเตือนภัยคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายบางท่านที่ชอบเข้าสถานเสริมความงามนะคะ ครับ
แฟนของคุณผู้หญิงเนี่ยเขาเอาเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊คเล่าบอกว่า
แฟนเขาเนี่ยนะคะไปฉีดวิตามินผิวขาวอะค่ะลักษณะต้องให้เป็นเหมือนคล้ายน้ำเกลือนะคะ
แล้วปรากฏว่าเกิดอาการหัวใจเต้นแรงผิดปกติเกือบเสียชีวิตนะคะ
เกือบตายฟรีนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ครับ
คือผู้ชายเนี่ยเป็นแฟนของคุณผู้หญิงที่นอนอยู่บนห้องบนเตียงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เขามีการโพสต์ข้อความเตือนภัยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพัน
แฟนสาวได้ซื้อคอร์สเสริมความงามกับคลินิกที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะรับบริการเจ้าหน้าที่ได้มีการฉีดให้น้ำเกลือที่แขนของแฟนสาว
พร้อมกับให้วิตามินผิวขาวลักษณะเป็นน้ำสีชมพูผ่านทางสายน้ำเกลือ
แต่คาดว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยลืมจำกัดหรือว่าควบคุมการปล่อยวิตามิน
ทำให้วิตามินไหลผสมกับน้ำเกลืออย่างรวดเร็วเกิดฟองอากาศเยอะมาก
ขณะนั้นแฟนสาวเริ่มมีอาการคือใจเต้นเร็วผิดปกติ
แต่ตอนนั้นคิดว่าไม่เป็นอะไรจึงให้น้ำเกลือต่อไปจนหมดขวดภายในเวลา สิบถึงสิบห้า นาที
แต่หลังจากถอดสายน้ำเกลือเดินกลับรถแฟนสาวเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลพบว่าความดันโลหิตสูงมาก
แพทย์ต้องรีบฉีดยาแก้แพ้และให้ยาขยายหลอดลม
ทีมข่าวค่ะคุณผู้ชมพอรับรู้เรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เธอเล่าบอกว่าวิตามินผิวขาวดังกล่าวเป็นโปรโมชั่นเสริมของทางคลินิก
ที่อยู่ในคอร์สที่ซื้อไว้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ได้ฉีดผิวขาวครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอาการผิดปกติแต่ครั้งนี้คาดว่าอาจจะเกิดจากกรณีที่พนักงาน
ที่เป็นคนเจาะสายน้ำเกลือไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ โดยตรงแล้วลืมล็อกสายน้ำเกลืออีกเท่าไหร่อะ
ทำให้เกิดฟองอากาศและวิตามินเข้าสู่เส้นเลือดเร็วเกินไป
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็ทักทวงไปแล้วแต่พนักงานบอกว่าไม่เป็นไรสักพักหนึ่ง
คุณผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
แต่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรเพราะก็เคยฉีดมาแล้ววิตามินผิวขาวเนี่ยนะคะ
มาแล้วสองครั้งแต่พอเดินกลับไปที่รถเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่าอาการรุนแรงเกิดขึ้นถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็นอนพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งวันแพทย์ระบุบอกว่าเกิดจากการแพ้ยาเฉียบพลันนะฮะ
ล่าสุดมีตัวแทนของทางคลินิกค่ะติดต่อเข้ามาเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ยังไม่ระบุว่าจะมาวันไหนนะคะทางนี้อยากฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่รักสวยรักงาม
ว่าควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจทำอะไรควรเลือกคลินิกที่ไว้ใจได้
คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นอันดับแรกเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราเอง
อันนี้ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ